มาดูเรื่องของตำรวจอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าวันนี้ก็เป็นเรื่องร้อนในโลกออนไลน์เลย

เป็นคลิปของผู้ชายคนหนึ่งสวมเครื่องแบบตำรวจค่ะ
แต่ว่าเขาเนี่ยทำพฤติกรรมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ
ควันออกแบบนี้เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวดูอุปกรณ์ในมือนะคะ
คือนั่นคือการสูบกัญชาเนี่ยค่ะแล้ว
เพราะฉะนั้นคลิปนี้เผยแพร่แชร์กันเยอะมาก

ก็ต้องนำไปสู่การตรวจสอบนะคะ
คลิปนี้เพจดาวแปดแฉกเอามาเผยแพร่นะคะแล้วบอก
เป็นข้อความบอกว่าคลิปหลุด

วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะว่าเอาเกิดอะไรขึ้นนะคะ
เป็นตำรวจร้อยตำรวจโทตำแหน่งรองสารวัตรป้องกันและปราบปราม

สังกัดกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคแปด

อันนี้คือดาวแปดแฉกเขาตั้งคำถามแล้วใส่เครื่องหมายคำถามไว้หลายอันเลยนะคะ
ก็กลายเป็นกระแสถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีพลตำรวจตรีเสริมพันธ์ศรีคง

แล้วก็พบว่าตำรวจในคลิปคือร้อยตำรวจโทสมเกียรตินามประดิษฐ์

ทำหน้าที่พนักงานสื่อวิทยุวิทยุสื่อสารประจำสถานีตำรวจภูธรเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเก้าโมงวันที่สิบสามพฤศจิกายน
แล้วคนที่ถ่ายคลิปนี้ให้เนี่ยก็เป็นตำรวจรุ่นน้อง
ตรวจสอบประวัติของร้อยตำรวจโทสมเกียรติพบว่ามีอาการป่วยจิตเวชค่ะ
มีใบรับรองการรักษาที่โรงพยาบาลสวนสรานรม
แล้วก็สั่งการให้พันธุ์ตำรวจเอกภัยทูล
จะกระจ่างผู้กำกับสถานีตำรวจภูทรเวียงสะ
เพื่อที่จะดำเนินการทางวินัยต่อไปด้วย

แหมก็มีเครื่องแบบด้วยนะคะ

แล้วพอเบื้องหลังก็ตำรวจอีกคนนึงเป็นคนถ่ายคลิปให้
ก็ เดี๋ยวต้องรอดูผลการตรวจสอบนะคะว่า ยังไงต่อค่ะครับ ครับ